เอามาดูเรื่องของงานแต่งงานกันหน่อยก่อนหน้านี้
ในงานแต่งงานก็มีข่าวเกี่ยวกับยิงปืนขึ้นฟ้าบ้าง
ยิงปืนลงดินบ้างแต่ทีนี้ก็หนึ่งแหละผิดกฎหมาย
สองไปโดนลูกหลงมีคนโดนลูกหลง
แต่งานแต่งงานที่จังหวัดตรังมีการยิงปืนขึ้นฟ้าเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเป็นปืนแก๊ปเขาบอกเป็นการเรียกความสนุกสนานในงาน
แล้วก็ทำตามประเพณีโดยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
ซึ่งบรรยากาศสนุกสนานจริงและสินสอดหนึ่งล้านบาทเนี่ย
อิจฉาไปดูขบวนขันหมากนี้หน่อยค่ะ

เป็นเสียงปืนปั้ง

คือตอนแรกเนี่ยชาวบ้านที่เขาไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงหรือปืนแก๊ปเนี่ย

ตกใจเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้มาร่วมงานแต่บ้านอยู่แถวนั้นไงคะ

แต่สรุปแล้วออกมาดูเป็นปืนแก๊ปนะคะ
นี่เป็นขบวนขันหมากแล้วก็เป็นสีสันจากบรรดาเพื่อนของเจ้าบ่าวที่มาร่วม
เขายกขบวนขันหมากไปขอแฟนสาว
มีเงินสดหนึ่งล้านบาทแล้วก็มีทองคำอีกสิบบาท
เจ้าสาวคือคุณสุพัตราหลงขาวมีดีกรีเป็นถึงลูกสาวรองนายกอบตปะเหลียน
งานนี้เจ้าบ่าวเขาบอกว่าก็ต้องให้เกียรติกันนะคะจัดใหญ่เลยนะคะ
ตั้งขบวนขันหมากเพื่อนก็มาร่วมขบวนเป็นร้อยชีวิตแล้วก็สวมชุดหล่อแบบนี้
เป็นชุดไทยย้อนยุคร่ายรำตามธรรมนองเพลงกลองยาวเดินมาเรื่อย
สักพัก ควักปืนออกมาสิบกระบอกยิงปั้งปั้งปั้งปั้งขึ้นฟ้านะคะเป็นการฉลองชัยให้เจ้าบ่าวแต่ย้ำว่าเป็นปืนแก๊ปเท่านั้นนะคะ
ชาวบ้านตอนแรกเขาก็ตกใจแต่พอออกมาดูอ๋อเป็นปืนของเล่นเป็นปืนแก๊ปเขาก็พากันหัวเราะชอบใจในอารมณ์ขันของเพื่อนเจ้าบ่าว
นี่ไงนี่ก็มีปืนก้านกล้วยด้วยนะ มีปืนก้านกล้วย
เสียงปืนดิฉันไม่อยากทำเลยแต่ว่าก็ต้องทำนะมันเป็นเสียงแตกต่างจากปืนแก๊ปนะถ้าปืนแก๊ปจะปังปังปังใช่ไหม ถ้าปืนก้านกล้วยตับตับตับตับตับตับอ่าเป็นเสียงแบบนี้นะ ยังไงคะ อ่า
นี่ไงนี่ไงสวมสวมกอดกันด้วยเจ้าบ่าวคือคุณบอลน้องน้องผู้หญิงเนี่ยคือน้องบี เป็นเป็นลูกของรองนาย กอบตปะเหลียน ชื่อว่ารองสี่คนในพื้นที่ก็จะรู้จักกันดีอา รองนายกอบต. ปะเหลียน
ทีนี้สอบถามเจ้าบ่าวเขาบอกว่าทำไมถึง ตัดสินใจให้เพื่อนเนี่ยเขาก็ซื้อให้เพื่อนนะเขาก็ เตรียมกันมานะเขาก็ซื้อปืนแก๊ปเนี่ยให้เพื่อน ค่ะ
เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้อยากจะเรียนแบบตามคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นกรณีเกิดขึ้นมาแต่ไม่อยากใช้ปืนจริง
เพราะเขารู้ว่าดูข่าวมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำไปมันผิดกฎหมายก็เลยใช้ปืนแก๊ปและอยากจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สะท้อนให้สังคมเห็นว่า
ในงานบุญงานแต่งงานงานวัด
เปิดเลยไม่ต้องยิงจริง
นี่ไงมีเสียงลำโพงมีเสียงอะไรก็ปล่อยให้เขาเปิดไปก็
หรือไม่ก็แบบนี้ดิฉันว่าแบบนี้ก็ไอเดียดีเหมือนกัน
ค่ะถามว่าเขาเรียนแบบคลิปอะไร

ภาพเพื่อนเจ้าบ่าวไปยิงปืนลงพื้นที่เขาชัยสน